คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร
รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยค่ะ
หน้าฝนมีคนเหงาๆมารวมตัวกันเยอะเลยนะคะหลังๆมีคำถามที่ส่งเข้ามาเยอะ
บางคนอาจจะแค่เหงา ก็ไม่เป็นไรค่ะแค่เหงาบางทีไม่ต้องแก้ปัญหา
เหงาก็เอาเวลาเหงาคุยกับตัวเองตอนนี้มีความสุขอยู่จริงไหม
มีอะไรก็ตามที่อยากทำไหมเพราะบางคนค่ะอยู่กับสิ่งที่ต้องต้องต้องต้องทำ
ลืมว่าเอ๊ะแล้วสิ่งที่เราอยากทำคืออะไรหรือแม้แต่สิ่งที่เราเจอวันนี้
มีเรื่องของความสุขหรือความทุกข์มากกว่ากันเรากำลังพยายามอดทนที่จะทุกข์ทุกข์ทุกข์ทุกข์ทุกข์
ลืมไปหรือเปล่าว่าชีวิตเราควรจะมีความสุขด้วยเช่นเดียวกัน
เอาเวลาเหงาไว้คุยกับตัวเองไม่แน่ค่ะเราอาจจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น
วันนี้หลายๆคนกลัวความเหงาพอเหงาปั๊บคุยกับคนอื่นเหงาปั๊บเข้าไปดูโซเชียล
มันก็เลยทำให้เราละเลยกับบางช่วงเวลาที่เราสามารถสำรวจใจตัวเองได้นะคะ
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความรักของเรามีความทุกข์มากกว่าความสุข
วันนี้มีคำถามหนึ่งเป็นน้องผู้ชาย แต่ก่อนนะตอนทำรายการความรักแรก
อันดับหนึ่งเลยคนที่ส่งคำถามเข้ามามักเป็นผู้หญิงหลังๆพอๆกันเลยนะคะ
ไหนดูซิน้องเจออะไรมา อันนี้บอกว่าสวัสดีครับพี่อ้อยผมชื่อนิก
ตอนนี้กำลังมีปัญหากับแฟนและผมลำบากใจมากเลยครับพี่
ผมเป็นคนที่คบกับใครเปิดเผยตลอดพาไปเจอครอบครัวไปเจอเพื่อน
หรือแม้กระทั่งในโซเชียลผมก็มักจะโพสต์รูปแท็กภาพ
คอมเมนต์แสดงความรักกับแฟนตลอด ซึ่งไม่ว่าจะเปลี่ยนแฟนกี่คน
ผมเป็นคนที่ไม่เคยลบความทรงจำเหล่านั้นในโซเชียลเลยอืมเหรอ
เพราะผมถือว่ามันคือช่วงเวลาดีของผมในตอนนั้น
ซึ่งแฟนแต่ละคนของผมก็เข้าใจในเหตุผลนะครับ จนกระทั่งได้มาเจอแฟนคนปัจจุบันนี้
หลังจากที่ผมเลิกกับแฟนเก่าคนล่าสุดได้ไม่ถึงเดือน เพื่อนผมก็แนะนำน้องคนหนึ่งให้รู้จัก
อืม เอ๊ะ ทำไมเลิกกับคนหนึ่งเร็วจังเลยนะคะ คือหมายถึงว่าเลิกกันแค่ไม่ถึงเดือน
เริ่มมีคนใหม่แล้วหรือซึ่งปกติแล้วคนที่ผมคบมักจะอายุมากกว่าผมไม่ต่ำกว่าสามปี
แต่กับน้องคนนี้อายุน้อยกว่าถึงสี่ปีและเป็นแฟนคนแรกที่อายุน้อยกว่าด้วย
ผมก็เลยลองเปิดใจคุยกับน้องคนนี้พอผมได้คุยก็พบว่าน้องน่ารักนะครับ
ความคิดหลายอย่างเป็นผู้ใหญ่แม้จะติดงอแงบ้างแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร
คงเป็นนิสัยของผู้หญิงอยู่แล้ว ตลอดเวลาที่คุยกันมีบ้างที่เธอจะถามถึงแฟนเก่าของผม
ผมก็ตอบเธอทุกคำถามนะจนก่อนที่เราจะคบกันเธอก็เคยถามแยบ
มาลองใจว่าผมอะยังรักแฟนเก่าอยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่เกี่ยวกับวัยนะ
เป็นวัยพี่ก็จะถามเหมือนกันเพราะว่าเลิกกันไม่ถึงเดือนมีแฟนใหม่ปั๊บ
ก็คงยังรู้สึกว่าเอ๊ะแฟนเก่ายังหลงอยู่ในใจบ้างหรือเปล่า
คือสิ่งที่น้องเขากังวลคือเอ๊ะเธอยังรักแฟนเก่าอยู่ไหมนะ
ถึงไม่ยอมลบรูปแฟนเก่าในโซเชียลเลย ผมก็เลยให้เหตุผลเธอไปตรงๆว่า
รูปมันก็แค่ความทรงจำในช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมอยากเก็บไว้
แต่ถ้าถามว่าผมรู้สึกอะไรอีกไหมกับคนเก่า ตอบได้เลยว่าไม่ได้รู้สึกอะไรแล้ว
เพราะผมสนใจคนปัจจุบันมากกว่าซึ่งเหมือนน้องเขาจะเข้าใจนะครับ
เราก็เลยคุยกันมาเรื่อยๆจนถึงเวลาที่เหมาะสมผมก็เลยตัดสินใจขอเธอเป็นแฟน
แต่คำตอบของเธอคือเธอพร้อมจะเป็นแฟนผมนะ
แต่ต้องหลังจากที่ผมลบรูปแฟนเก่าในโซเชียลให้หมดก่อน ตอนนั้นผมค่อนข้างอึ้งกับคำตอบ
ผมก็เลยถามเหตุผลเธอก็บอกว่าเธอไม่ใช่คนใจกว้างขนาดนั้น
อีกอย่างถ้าใครไปดูรูปในเฟซบุ๊กผมแล้วเห็นภาพแฟนเก่าแล้วมาถามเธอ
เธอก็คงรู้สึกไม่โอเคที่จะตอบ อืม อ้าว อันนี้ make sense นะพี่อ้อยว่า
เหตุผลของเธอผมก็พอเข้าใจได้ก็เลยตอบตกลงกับเธอว่า
โอเคจะลบภาพแฟนเก่าออกนะ แต่ความเป็นจริงแล้วผมไม่ได้ลบครับ
ผมใช้วิธีซ่อนภาพหรือไม่ก็ตั้งค่าภาพนั้นให้มีเฉพาะแค่ผมคนเดียวที่เห็นได้คนเดียว
ซึ่งมันก็จะขึ้นแค่ในโปรไฟล์ของผมเท่านั้น พอซ่อนภาพแฟนเก่าเรียบร้อย
ก็เลยขอคบเธออีกครั้งเธอโอเคตั้งแต่วันนั้นเรื่องราวดีๆของเราก็เกิดขึ้นมากมาย
ตลอดระยะเวลา หกเจ็ด เดือนที่คบกัน ผมตามใจเธอทุกอย่าง อวดเธอลงโซเชียล
ทุกคนรับรู้ในเรื่องที่เราคบกัน จนวันหนึ่งเธอก็เลยมาขอดูมือถือผม
ผมก็คิดว่าก็ไม่ได้คุยอะไรกับใครไม่มีอะไรปิดบังก็เลยให้เธอดู
เพราะเธอไปไล่ดูภาพเก่าๆถึงขึ้นภาพแฟนเก่าของผม
ซึ่งผมตั้งค่าไว้ว่าจะดูได้คนเดียว เธอโกรธผมมาก บอกว่าผมโกหกเธอมาตลอด
ในเรื่องนี้ผมยอมรับครับแต่ผมมีเหตุผลนะผมอยากให้เธอสบายใจ
ผมก็เลยเก็บภาพเหล่านั้นไว้ดูเองแต่เธอก็ไม่ฟังผมบอกว่าผมลืมแฟนเก่าไม่ได้
ยังรักแฟนเก่าอยู่กลายเป็นเรื่องใหญ่โตจนบอกเลิกกับผม
ผมพยายามอธิบายกับเธอจนไม่รู้จะอธิบายยังไงแล้วแต่เธอไม่ฟัง
ยื่นคำขาดว่าผมต้องลบรูปให้เธอดูไม่งั้นเราสองคนเลิกกัน
ซึ่งในความรู้สึกผมเรื่องนี้มันไม่น่าจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตขนาดนั้น
ใจหนึ่งผมอยากให้เธอเข้าใจและให้เกียรติการตัดสินใจของผมนะครับ
ผมพยายามหยิบยกเหตุผลมากมายแต่เธอก็ไม่รับฟังและหนีผมไปเลย
ผมพยายามติดต่อเธอเธอก็ไม่คุยกับผม
เธอบอกว่าไว้ลบรูปหมดเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกัน
พี่อ้อยครับผมควรลบรูปไหมความทรงจำของผมผมควรลบมันทิ้งดีไหม
และผมอยากถามพี่อ้อยว่าการมีรูปแฟนเก่าในโซเชียล
สำหรับพี่อ้อยคิดว่าเป็นเรื่องผิดหรือเปล่า ผมควรทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดี
สุดท้ายนี้ผมขอโทษพี่อ้อยด้วยนะครับที่ต้องมาเสียเวลากับปัญหาไร้สาระของผม
แต่มันทุกข์ใจมากครับพี่รบกวนพี่อ้อยด้วยครับ
ไม่มีอะไรไร้สาระเลยค่ะน้องขา ไม่มีเรื่องไหนเล็กไปหรือไร้สาระนะ
ถ้ามันทำร้ายหัวใจน้องได้ แต่สิ่งที่พี่อ้อยจะบอกคือ
แฟนเก่าอะค่ะมันเป็นเรื่องแสลงใจของแฟนใหม่อยู่แล้ว
คือจะใจกว้างขนาดไหนก็ตามนะคะมันก็เหมือนมีอะไรที่ทำให้ระคายหัวใจอยู่บ้างนั่นแหละ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาพูดถึงแฟนเก่า อืม ยังไงดี เอาเป็นว่าพี่ไม่ได้เข้าข้างใคร
และเข้าใจน้องทั้งสองคือเข้าใจน้องนิกด้วยเข้าใจแฟนน้องด้วย
คือในมุมของน้องก็จะงงว่าเฮ้ยก็เป็นแค่รูปที่อยู่ในโซเชียลจะจริงจังอะไรมากมาย
ในเมื่อเราก็ยังรักกันมากในโลกแห่งความเป็นจริงในปัจจุบัน
แต่เข้าใจแฟนน้องนะทำไมเขาจะไม่น้อยใจอะคะ
ก็ถ้าน้องไม่รู้สึกอะไรลบรูปแฟนเก่ามันยากตรงไหนหรือ
เห็นป่ะถึงได้บอกว่ามันไม่มีใครผิดเลยค่ะ
ต่างคนต่างคิดในมุมของตัวเองได้ทั้งนั้น
มันสุดแท้แต่ว่าเรารักกันมากพอจะยอมในบางเรื่องที่มันกระทบความสัมพันธ์ของเราหรือเปล่า
อ้อยมองว่าอย่างนี้เขาเองอาจจะมีความไม่มั่นใจบางอย่าง
เนื่องจากว่าน้องเริ่มต้นรักใหม่ไวไปนะในความเป็นจริง
กับแฟนเก่าไม่ถึงเดือนมีแฟนใหม่แล้ว
แฟนใหม่จะมั่นใจได้ยังไงคะว่าตกลงมีเธอเพราะมีใจ
หรือแค่เอามาแทนแฟนเก่าหรือเปล่า เอาจริงเธอก็มีสิทธิ์คิดแบบนั้นได้นะคะ
อยากเก็บภาพที่เป็นความทรงจำที่ดีคือต่อให้ลบภาพที่เคยถ่ายไปอะค่ะ
สมองและหัวใจก็เก็บสิ่งที่เป็นความทรงจำได้นี่นา
ไม่รู้นะพี่คิดแบบนี้ ลองคิดใจเขาใจเราอะค่ะ
ถ้าแฟนน้องเป็นเหมือนกันเลยเก็บภาพแฟนเก่าไว้เต็มโซเชียลไปหมด
แล้วบังเอิญร้านที่เราไปดื่มกาแฟด้วยกัน เฮ้ยเราเคยเห็นว่าเขาเคยไปกับแฟนเก่า
พี่ว่ายังไงก็ตามมันมีความรู้สึกกระตุกหัวใจเราอยู่นะ
คือไม่ได้มองว่าผิดหรือไม่ผิดนะคะที่จะเก็บรูปแฟนเก่าไว้
แต่มันอยู่ที่ถ้าบังเอิญเราคบกันและเรารู้ว่ามันกระทบหัวใจของคนใหม่
เราจะทำไหมล่ะคนเก่าไม่ใช่เวลาของเราแล้วค่ะ
เราจะเก็บรูปหรือลบรูปเขาไปไม่มีผลอะไรต่อใจเขาแล้ว
แต่กับคนที่เป็นแฟนเราในปัจจุบันนี้ต่างหากเขาคงไม่ได้รู้สึกดี
ตราบใดก็ตามที่คนที่เขารักยังมีรูปกอดกับผู้หญิงคนอื่นอยู่ตลอดเวลา
เอาจริงๆนะไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นแฟนเก่าหรือจะเป็นผู้หญิงคนไหนในโลกก็ตาม
อีกอย่างค่ะการโกหกเพื่อให้สบายใจอันนี้ฝากไปถึงทุกคน
ยังไงมารู้ที่หลังพังกว่านะคะ คือทำเป็นเหมือนลบรูปไปแล้ว
พอเขามารู้ว่าไม่ได้ลบยิ่งทำให้ข้อสงสัยของเขาชัดเจนขึ้นนะคะว่า
นั่นไง เรายังเอาใจไปผูกไว้กับแฟนเก่าอยู่เลย ถึงยอมโกหกเขาได้ขนาดนี้
โกหกหรือบอกไม่หมดมารู้ที่หลังพังกว่าค่ะน้อง
ขีดเส้นใต้เอาไว้กับคำนี้เลยนะ พี่เชื่อเสมอว่าทำทุกอย่างด้วยความจริง
อย่างน้อยความจริงน่าจะปกป้องเรา อย่าไปโกหกแล้วบอกว่าโกหกเพื่อให้เธอสบายใจ
ไม่มีใครสบายใจอะค่ะพอมารู้ทีหลังว่าคนที่เรารักกำลังโกหกเราอยู่
อย่าลืมนะคะคำที่พี่อ้อยพูดบ่อยมากความเชื่อใจสร้างไม่ง่ายทำลายไม่ยาก
และลำบากที่จะเรียกคืน เมื่อไหร่ก็ตามที่โกหก มันมีสองอย่าง
หนึ่งทำไมคิดว่าเขาโง่และหลอกง่ายสองการโกหกบอกว่าเราสบายใจ
โกหกนั้นเราไม่รู้จริงว่านี่แค่เรื่องแรกที่เธอโกหก
หรือเรื่องที่ผ่านมาเธอโกหกทุกเรื่องเห็นไหมคะว่า
เธอก็มีสิทธิ์ที่จะคิดมากเหมือนกัน ถามใจตัวเองนะคะนิกนะ
น้องรักเขาและอยากดูแลเขาคนนี้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าใช่
เรื่องที่เขาขอมันยากตรงไหนอะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เรารักใคร
เราก็ต้องดูแลหัวใจคนปัจจุบันของเราไม่ใช่หรือพี่อ้อยถึงใช้คำว่าสละโสด
มันแปลว่าเราก็ต้องสละความสุขซึ่งความโสดบ้างเหมือนกันนะจะมาบอกว่า
ก็ฉันอยากเก็บรูปแฟนเก่างั้นก็อย่าเพิ่งมีแฟนใหม่สิ
อยู่กับความทรงจำครั้งเก่าไปก่อน จริงๆพี่อ้อยรู้สึกว่าน้องที่เป็นแฟนของนิกเนี่ย
ค่อนข้างแฟร์อย่างหนึ่งนะคะ คืออะไรก็ตามที่ไม่ได้เขาพูดเลย
มีผู้หญิงบางคนแรกๆอะไรก็ได้ อ๋อไม่เป็นไรจ้ะเก็บไว้ก่อนได้
แต่พอนานไปลุกขึ้นมาอะไรก็ไม่ได้ภายหลังอันนั้นพี่ว่าไม่โอเค
แต่อันนี้เขายื่นเงื่อนไขเลยจะเป็นแฟนเขาใช่ไหมลบรูปแฟนเก่าออกก่อน
และถ้าลบรูปแฟนเก่าได้โอเคเราเป็นแฟนกัน มันไม่เป็นเรื่องผิดหรือไม่ผิดอะค่ะ
แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันเพียงแต่เขาก็ต้องซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกตัวเอง
และเราก็ต้องซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกที่มีระหว่างกันด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่รู้นะพี่ก็ยังอยากให้น้องดูแลความรักครั้งนี้ให้ดีอะค่ะ
อันนี้พี่อ้อยไม่ได้ขู่นะ ตอนนี้น้องนิกกับแฟนเปิดใจนั่งคุยกันดีๆเลย
ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเราคิดอะไรรู้สึกอะไรและรักเขาแค่ไหน
รักจนรู้สึกว่าภาพแฟนเก่าจะมีหรือไม่มี
ไม่ได้ทำให้เรารักเธอน้อยลงแล้วยื่นมือถือให้เขาลบภาพเองกับมือค่ะ
เผื่อจะซื้อความไว้ใจกลับมาได้บ้าง
หรือบางทีเธอเราขอเก็บภาพนี้ได้ไหมเพราะเราดูดีมากเลย
เธอไม่ได้เหรอโอเคไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายกันใหม่แล้วกันเนอะ
รักกันอยากให้ทำความเข้าใจใส่ใจ
ไม่ใช่เอาใจจนกระทั่งรู้สึกว่าเขาเริ่มเอาแต่ใจ
แต่เรื่องแบบนี้พี่อ้อยรู้สึกว่ายังไม่ต้องไปถึงขั้นเอาใจ

แต่น้องได้ทำความเข้าใจหรือยังว่าทำไมเราถึงต้องลบ
เข้าใจหรือยังว่าความรู้สึกเขาเป็นยังไง

ยังเห็นภาพแฟนเก่าของเราเคียงคู่กับเราอยู่ตลอดเวลา
มีแฟนอย่าลืมสละความสุขซึ่งความโสดบ้าง
เก็บภาพแฟนเก่าไว้ก็ไม่เห็นเป็นอะไร
อันนั้นน่ะคือน้องรู้สึกเองแต่กับใจเขาเขารู้สึกไง
จะมาบอกว่าเฮ้ยเธอเรื่องเล็กแค่นี้
แต่ละคนให้ความสำคัญกับบางเรื่องไม่เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นถามตัวเองอีกทีนะคะนิก
รักเขามากพอจะสละความสุขบางอย่างของเราเพื่อเขาได้ไหม
ถ้าน้องไม่ได้รู้สึกอะไรกับแฟนเก่าแล้ว ก็ลบออกไปสิ
ให้ปัจจุบันมันเป็นภาพที่มีแต่เราสองคน
สบายใจด้วยกันทั้งคู่ไม่ดีกว่าหรือ

บังคับไม่ให้แฟนมีเพื่อนเลย

ซึ่งอันนี้พี่งงมากเลยว่าทำไมต้องทำขนาดนั้น
แต่เรื่องนี้เนี่ยแฟนของนิกขอน้อง
มันเป็นเรื่องที่พี่อ้อยว่ามันเล็กอะ

เขาถึงอยากอยู่ในโลกทุกใบของน้อง
เขาคงรู้สึกไม่สบายใจว่าเอ๊ะตกลงที่เรามีเขา
เพราะอยากดึงเขามาแทนแฟนเก่าหรือเปล่า

ดึงใครสักคนเข้ามาเป็นดาราสมทบ
ให้คบเพื่อที่จะลืมแฟนเก่า
ไม่มีใครอยากเป็นคนที่แทนที่ใคร
ทุกคนอยากหาที่ใหม่ของตัวเองให้เจอ
ขนาดรูปแฟนเก่าน้องยังไม่กล้าลบเลย
อะเขาก็คงคิดได้เหมือนกันว่า
แสดงว่าในที่สุดแล้วเขาไม่ได้มีคุณค่ามากพอ
ในการที่นิกจะเก็บข้าวอ้อยในโซเชียล
ยังเก็บภาพของเขาไว้คู่ไปกับภาพของแฟนเก่าอยู่เลย

นิกคะเวลาที่มานั่งฟังปัญหาของใคร
ปัญหาเรื่องแฟนเก่าเนี่ยติดอันดับต้นๆเลยนะคะ

แฟนเก่าของเขาคุยกันและเขาก็บอกว่า
แฟนเก่ายังเป็นเพื่อนที่เขาจะต้องดูแล

ถ้าคนเก่าอยู่ในใจอย่าดึงคนใหม่เข้ามาเจ็บ

ลบภาพเขาออกไปยากตรงไหน

มันเป็นเรื่องของการดูแลใจของคนที่อยู่ข้างเราเท่านั้นเองนะคะ

พี่อ้อยเชื่อว่าอันนี้มันจะเป็นประเด็นในการถกเถียงกันเลยแหละ
น้องมีมุมไหนที่อยากจะร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็น
ส่งเข้ามาในอีเมลได้นะคะเออถ้าเป็นเรารู้สึกยังไงถ้าเขา
ยังเก็บรูปแฟนเก่าอยู่หรือเก็บไปเถอะไม่เป็นไรหรอก
ฉันอยู่ในโลกความเป็นจริงไม่ต้องไปอยู่ในโลกโซเชียลก็ได้
จริงขนาดนั้นหรือเปล่าเราโลกสวยขนาดนั้นได้จริงหรือเปล่า

วันนี้ขอบคุณมากเลยสวัสดีค่ะ